มาดูเรื่องของแก๊งทวงหนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่พัทธลุง
ที่พัทธลุงนะครับมีแก๊งทวงหนี้เนี่ยเข้ามาโอ้โห
ทุบทำลายอุปกรณ์ของร้านค้าแห่งนี้

เป็นข่าวเป็นคราวว่าจะฟ้องร้องอะไรกันยังไงนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ร้านขายของแห่งนี้นะครับ
ร้านขายปลาหมึกลวกบริเวณปากซอยหก
ถนนประชาบำรุงเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง

นี่ขี่รถจักรยานยนต์ลงมาแต่งกายคล้ายพนักงานส่งของ

แล้วอยู่มาพังแผงขายปลาหมึกเลยคุณ

แม่ค้าเองเจ้าของร้านเองก็ตกใจ

เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทางตัวแม่ค้า
เปิดเผยออกมาว่าพวกเธอเนี่ย
แม่ค้าและเป็นเจ้าของร้านของร้านนี้
ก็คือนางสาวยูบีชุมพิบูลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

คือมีโทรศัพท์มาจากเจ้าหนี้แล้วล่ะ
โทรมาทวงเงินที่เธอยืมไปกว่า สามหมื่น บาท
ซึ่งจริงแล้วปกติก็จ่ายเงินให้ทุกอาทิตย์นะครับ

คุยกับเจ้าหนี้แล้วแล้วก็ขอผัดผ่อนไปก่อน

ขายของไม่ได้สักบาทเลยนะฮะ
หนี้ก็เลยตอบกลับมา
บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คุยกับคนทวงหนี้แล้วกัน

ก็หมายถึงผู้ชายคนที่ใส่หมวกกันน็อก
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาแล้วมาพังร้านเนี่ยแหละฮะ
สักพักหนึ่งนะครับก็มีชายสองคน

แล้วก็ทวงถามเงินเสียงดังมากนะครับ
ภายในร้านขณะนั้นมีลูกค้านั่งกินอยู่หลายคนนะครับ
แล้วก็มีคนรอซื้ออยู่หลายคนเหมือนกัน
ชายคนนั้นก็ถามว่าไหนละเงิน หนึ่งพัน บาทมีไหม
ทีนี้ตัวนางสาวยูบีนะฮะ
เธอก็เลยโทรไปหาพี่สาว
ไปคุยกับพี่สาวว่าตกลงเราคุยกับเจ้าหนี้ว่ายังไงบ้าง
เห็นว่าพี่สาวผัดผ่อนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่สาวของนางสาวยูบีก็บอกนะครับบอกว่า
ก็ได้คุยแล้วขอผัดผ่อนไปแล้วขอต่อรองไปแล้วนะครับ
ทีนี้ตัวของนางสาวยูบีซึ่งกำลังอยู่ที่แผงร้าน
ผู้หญิงเสื้อขาวก็บอกผู้ชายนั้นไป
บอกว่านี่เขาต่อรองกันกับเจ้าหนี้แล้วนะ

พี่สาวบอกว่าคุยกับเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ครับคนมาทวงไม่ฟัง
ทำท่าหงุดหงิดใส่แล้วก็ถล่มร้านทันทีนะครับ
มาซึ่งมันพูดอะไรมัน ก็พูดก็มาไว้มากับเบียร์ซึ่งแต่ว่าคนเยอะพอดีเลยซึ่งมันก็ไปหนังแป๊บนึงซึ่งอะแต่เดี๋ยวที่มันมายืนเฝ้าหน้าร้านซึ่งมันทำแรงเสีย
ดังว่าเออติดเบียร์เขาไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่
มายืนจำคู่หน้าร้านอยู่เลยซึ่งมันหน่อยถามว่าอีให้
เบียร์พันหนึ่งซึ่งไงมาบอกว่าที่ไหนก็เลยว่าน้องนี่ผีบอกเลยใช่ไหมว่าผีเศร้าคุยกันแล้วแต่เดี๋ยวเออฟังเลยทีนี้ เออ
เนี่ยนะครับคือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะฮะ
ทางนางสาวยูบีเองแล้วก็พี่สาวเนี่ย

แล้วก็ไปบอกเล่าเรื่องราวให้กับตำรวจได้รับทราบ
บอกว่าน่าจะเป็นแก๊งทวงหนี้และเป็นแบบทวงหนี้โหด

ถึงมือของภูมิกับการสพเมืองพัทธลุงนะครับ
พันธ์ตำรวจเอกสุรเชษฐ์เกรดขาว
ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามความคืบหน้ากับ

บอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเนี่ย

จ็คเก็ตใส่หมวกกันน็อกมาถล่มร้านเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าเป็นใครนะ

ตำรวจก็ต้องสอบผู้เสียหาย
ว่าติดหนี้ติดสินจากการเล่นพนันทายผลฟุตบอลจริงหรือไม่นะครับ
ในส่วนของผู้ก่อเหตุนะฮะผู้ชายคนเมื่อกี้ที่เห็น
แล้วก็ที่เห็นในคลิปเบื้องต้นมีการตั้งข้อหาไว้คือทำให้เสียทรัพย์
ส่วนจะเข้าข่ายความผิดพรบทวงหนี้หรือข้อหาข่มขู่ให้เกิดการตกใจ
และข้อหาอื่นเกี่ยวกับการทวงหนี้โหดหรือไม่
อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจนะครับ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองพัทธลุง
แล้วก็ผู้เสียหายก็ปฏิเสธให้ข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็ทางนี้ทราบว่าเจ้าหนี้พยายามโทรประสาน
เพื่อเคลียร์เรื่องนี้ไม่ให้เป็นคดีนะครับ

หรือจะเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับเรื่องอะไร
แล้วก็เป็นคดีของการทวงหนี้โหดหรือไม่นะครับ